อาวุธเต็มเลยมาก็ประมาณสักเป็น เด็กวัยรุ่นอยู่อีกสองคน
ถือปืนยาวแล้วก็เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบอีกสามคน
พอมาถึงที่โรงพักเขาก็บอกว่านี่นะมึงต้องโดนข้อหาเคอร์ฟิลล์นะ
มึงต้องโดนข้อหาปลอมแปลงเอกสารนะเอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวพี่คุยกับสารวัตรให้
เดี๋ยวพี่ต่อรองให้เหลือหมื่นนึงแล้วแถมนะพี่เขานั่งกินเหล้าต่อหน้าเราเลย อืมคือ

เป็นเรื่องราวที่แม่ค้าบอกโอ้โหเจ็บใจช้ำใจเหลือเกิน
โดนตำรวจรีดไถเงินข่มขู่แถมยังใช้ให้แกะหอยให้กินอีกนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วแม่ค้าก็บอกว่าเอาจริงนะ
หอยนางรมเนี่ยมันเพิ่งมาเลยแบบสดดังนั้นจะแกะให้ก็แกะให้ไม่ได้ง่ายเลย
มันต้องใช้เวลาแถมเขาก็กินแกล้มเหล้ากันต่อหน้าต่อตาแม่ค้าเลย
นะครับก็ขูดเลือดเอากับปูแล้วรีดไถเงินจากชาวบ้าน
กลายเป็นประเด็นเรื่องของวงการศรีกากีนะครับ
ต้องค่ะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางผู้บังคับบัญชาเนี่ยทราบแล้ว
แล้วก็บอกว่าโอ้โหยังไงฟันไม่เลี้ยงแน่นอน
ถ้าสมมุติเกิดว่าตรวจสอบในเจ็ดวันแล้วพบความผิดจริงเนี่ยนะคะ
จะต้องโดนทั้งวินัยแล้วก็โดนทั้งอาญาด้วยว่าเป็นตำรวจ
ทำไมถึงทำแบบนี้ขูดรีดกับประชาชน
บิ๊กแป๊ะพบตรควันออกหูเลย

เรื่องนี้เนี่ยนะคะแม่ค้าที่ขายอาหารทะเลเขาก็ร้องเรียนกับสื่อมวลชน
บอกว่าโดนตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองพัทธลุงเนี่ยจับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเธอกำลังขับรถจะกลับบ้านในพื้นที่ที่ตำบลพญาขันที่อำเภอเมืองพัทลุง
คือตัวเธอไปรอรับอาหารทะเลที่ตรัง
แล้วโดนเจ้าหน้าที่มาแจ้งข้อหาเมื่อสักครู่
คุณผู้ชมได้ฟังบางช่วงบางตอนจากปากของเธอแล้ว

เหตุการณ์นี้มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่สองมิถุนายนตอนกลางคืน
ทีนี้พอมีการนำตัวเธอไปที่สพเมืองพัทธลุงเนี่ย
มีการเรียกเงินแลกกับการปล่อยตัว
ทีนี้มันก็กลายเป็นประเด็นเพราะเขามีการเจรจาต่อรองกันด้วย
บอกว่าตอนนั้นนะเจ้าหน้าที่ตำรวจมีทั้งชุดจับกลุ่มระดับสารวัตรเลยนะ
นายดาบตำรวจฝึกงานเนี่ยมีหมดเลยที่ด่านเนี่ยนะฮะ
เพราะตั้งด่านตรวจเธอก็ให้ตรวจค้น
เธอก็ยอมรับว่ามันช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์จริงนะครับ
พอมาถึงที่โรงพักก็เลยมีการเจรจา
เธอบอกว่าเธอก็ขอคุยกับตำรวจเหมือนกันนะ

ตำรวจขู่บอกว่านี่เจอหลายกระทงแน่เลย
ใช่ ค่ะ อ่างั้น ไปเคลียร์กับสารวัตร

พอต้องไปเคลียร์กับสารวัตรแล้วมีการเรียกเงินไง

ไม่รู้จะเอาตังค์จากไหนอะแล้วก็มีการขอลดคือมีคืออยู่ดีดีอะ

มันเจรจาลดมาเหลือสี่หมื่นบาท
ใช่เธอก็ยังไม่มีสุดท้ายค่ะคือตำรวจก็ขอหนึ่งหมื่นบาท

สดก็เลยเอายังไงดีล่ะที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอนี่คือ
ตังค์มานะไปยืมญาติของสามีมาได้ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท
มันยังไม่ครบหมื่นอะ ขาดอยู่อีกเนี่ยนะคะ ครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าก็ไปกดจากตู้สิ
แล้วจะขอโอนทางโทรศัพท์ผ่านบัญชีดาบตำรวจชุดจับกลุ่ม
แล้วมันกลายเป็นว่าเงินเนี่ยมันไม่ครบจำนวนอะคุณผู้ชม เออฮะ
แล้วท้ายที่สุดชุดจับกลุ่มก็มีการต่อรอง
เอาอย่างนี้เหลือไปเห็นท้ายรถไงคะ
มันก็จะมีพวกอะไรบ้างอะปูกุ้งหอยที่อยู่ในรถเนี่ย

ใช่เขาบอกว่าในรถเนี่ยสี่พันกว่าบาทอะ

งั้นเอาเดี๋ยวยึดพวกอาหารทะเลท้ายรถด้วยเลย

พอไม่ได้เงินก็เอาเป็นอาหารทะเลก็จะเอา
ใช่ค่ะแล้วก็บอกด้วยนะอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร
โอ้โหเธอบอกว่าที่เธอช้ำใจที่สุดเนี่ยนะ
ตำรวจชุดนี้นั่งกินเหล้ากันอยู่
แล้วก็สั่งให้เธอเนี่ยแกะหอยนังรมให้ตำรวจกิน
กว่าเธอจะได้กลับบ้านนี่คือเวลามันล่วงเลยไปหลังเที่ยงคืนนะคะ
เธอก็ต้องมานั่งดูตำรวจกงเหล้า
แล้วก็มีหอยนังรมของเธอแกล้มเหล้าซะงั้น
บอกช้ำใจนะอาหารทะเลสดใหม่ที่ฉันซื้อมา
เพื่อจะไปขายมันต้องถูกยึดแบบนี้
ถูกตำรวจให้ฉันแกะหอยนางรมให้กินอีก
เธอก็เลยเอาเรื่องนี้แชร์ในโลกโซเชียล
แต่ปรากฏว่าหลังจากที่มีการแชร์ในโลกโซเชียล
ตำรวจชุดดังกล่าวโทรมาขู่แล้วก็คุกคามเธออีกนะ
โอ้ยทีนี้เธอก็กลัวสิคะคุณผู้ชม
ความปลอดภัยของเธอต่อไปจะเป็นยังไง
เรื่องนี้คุณผู้ชมทางด้านพลตำรวจตรีกฤษดาแก้วจันดี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงเนี่ย
บอกว่าผลการสอบสวนข้อได้จริงชั้นต้นจะแล้วเสร็จในวันนี้
แล้วก็ยอมรับด้วยนะคะว่ากรณีนี้มันมีมูล
เบื้องต้นก็เลยสั่งก่อนเลยค่ะย้ายตำรวจในชุดระดับชั้นประทวนเนี่ยนะ
ที่มีการพาดพิงถึงย้ายให้ไปปฏิบัติหน้าที่เวรยาม
ที่ สพจังหวัดพัทลุงแล้วก็ ย้ายไปที่ตำรวจภูธร
จังหวัดพัทธลุงนะคะโดยไม่ให้ลงทำงาน
ที่มันเกี่ยวข้องกับประชาชนในพื้นที่
แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน

อย่างหลักฐานที่เป็นพวกเอกสารสลิปการโอนเงิน
รวมถึงจะสอบสวนผู้เสียหายสอบสวนตำรวจชั้นประทวนทั้งหมดเลย
ซึ่งในการสอบสวนจะมีการหาข้อเท็จจริง
มันมีอยู่เรื่องหนึ่งด้วยก็คือเรื่องของการโกงเหล้าไง
ว่าเอ๊ะดื่มเหล้าในที่ทำงานขณะปฏิบัติหน้าที่ได้ยังไง
เพราะว่าตัวแม่ค้าเองก็บอกว่า
แกะหอยนางรมให้เนี่ยภายในห้องทำงานที่สภเมืองพัทธลุงเลย
ทีนี้ทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงบอกด้วยนะ
ถ้าหลักฐานมันเชื่อมไปถึงใครไม่ว่าจะเป็นตำรวจระดับไหนก็ตาม
เดี๋ยวจะเอาผิดทั้งทางวินัยและอาญา
แล้วก็คาดว่าเรื่องนี้จะสรุปผลได้ภายในเจ็ดวันนะคะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้คุณสืบสกุลบอกใช่ไหม
ตัวเธอก็กังวลเรื่องความปลอดภัย
เพราะว่าโดนคุกคามโดนข่มขู่
ซึ่งถ้าเกิดว่าตัวเธอถูกตำรวจชุดนี้คุกคามเนี่ย
อันนี้ทางผู้การจังหวัดแนะนำนะว่ามาร้องเรียนเพิ่มเติมได้
แล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล
ขอให้เชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจนะคะ
ครับ อืมนอกจากนั้นพันตำรวจเอก
กฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็บอกด้วยค่ะว่าทางพบตร.
ก็คือพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
เรื่องถึงหูแล้วได้รับรายงานกรณีนี้แล้ว
ทีนี้ทางด้านพลตำรวจเอกจากทิพย์กำชับเลย

อย่างรอบครอบและรวดเร็วต้องเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ถ้าเกิดว่าผลการตรวจสอบออกมาเนี่ยแล้วปรากฏว่าตำรวจทำผิดจริง
ใช้อำนาจหน้าที่เรียกรับผลประโยชน์โดยมิชอบจริง
หากินบนความเดือดร้อนของผู้อื่นแล้วก็ซ้ำเติมประชาชนจริงเนี่ย
ต้นสังกัดต้องดำเนินคดีอาญา
ต้องดำเนินคดีทางวินัยอย่างเด็ดขาด
แล้วยิ่งช่วงนี้ด้วยคุณสืบสกุลคุณผู้ชม

ภาพรวมของประชาชนทุกสาขาอาชีพล่ะค่ะได้รับความเดือดร้อนทั้งหมด

ทีนี้ท่านก็เลยกำชับแล้วก็มีข้อสั่งการ
ไปยังกองบัญชาการทุกภาคส่วนหัวหน้าหน่วย
ในต้นสังกัดทุกพื้นที่เลยนะ

แล้วก็ดูเรื่องวินัยข้าราชการตำรวจ
ไม่ว่าจะเป็นเวลาราชการนอกเวลาราชการ

ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีการลงโทษตำรวจที่ทำแบบนี้
ไหล่ออกทั้งปลดออกทั้งให้ออก
คือจะไม่ปล่อยเอาไว้ให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของแวดวงตำรวจแน่นอนนะคะ ครับ